ข่าวขำวันนี้มีเรื่องราวน่ารักของคู่แฟนและคู่สามีภรรยามาฝากกัน
แต่ละคู่เนี่ยจะน่ารักน่าหยิกขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่เรื่องของคู่แฟนคู่หนึ่งที่ฝ่ายชายเอื้อนเอ่ยถามฝ่ายหญิงไปว่าหนักหรือเปล่าเบเบ
หนักป่ะเบบี ไม่หนักอะ แต่หนัก

โอ้โห หอบไปเหี้ย เดินตัวปลิวขนาดนี้เนี่ยเบเบ้เขาไม่หนักหรอกจ้า
ตัดภาพกลับมาที่ฝ่ายชายถ้าแขนขาดได้คงขาดไปแล้วล่ะครับ เต็มวงแขนสักขนาดนั้นน่ะ
ไปดูอีกหนึ่งคู่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคู่แฟนหรืออะไรดี
ขยี้ตากี่ทีเนี่ยก็ยังงงครับเพราะอะไรไปดูกัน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

แล้วชีวิตคุณจะปลอดภัยและสงบสุขครับ
พาะเวลาที่คุณพ่อบ้านออกไปสังสรรค์หลังจากนั้นเนี่ยเสียส่งกลับมาที่บ้าน
ก็มีพันรยาสุดที่รักนี่แหละครับที่คอยดูแลแบบนี้
เรื่องดูแลพี่เนี่ยไม่เถียงเลยล่ะครับแต่ขอนิดเดียวเปลี่ยนน้ำสักนิด
คิดว่าสงสารพี่เขาเถอะครับเมียจ๋า
เป็นแฟนที่ดูแลแฟนได้ดีมาก
เป็นอะไรที่สยดสยองจริง

ยังไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้นะคะ

คนที่หลับค่ะ ค่ะ ดิฉันเอง ค่ะ
เลยไม่ได้เห็นสภาพแบบนี้ใช่
ค่ะโอ้น่าเห็นใจนะคะตอนแรกดิฉันก็ชื่นชมเหมือนกัน
เป็นคนดูแลดีล้างเท้าเช็ดทองเช็ดเท้าสามีกลับบ้านมาเป็นห่วงเป็นใย

อาการจะไม่แย่กว่าเดิมเหรอคะ โอ้
น่าจะแย่กว่าเดิมนะคะคุณคะอย่าฟังคุณชนะ
นะคะผู้มีประสบการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต ค่ะรวบรวมมาฝาก กันแบบ เรื่องราวของตลอดข่าวขำๆรวบรวมกันให้ดูแบบนี้นะ
เราก็จะได้เห็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นจ้ะนะคะ